มาดูคุณลุงท่านนี้หน่อยค่ะ คุณลุงอายุห้าสิบปีไปแจ้งความค่ะคุณผู้ชมบอกว่าถูกหญิงสาวคนหนึ่งก็ไปรู้จักกันทาง Facebook คุย กันแล้วนัดมาเจอกันที่โรงแรมนะคะ ค่าจ้างของเธอคนนี้ห้าร้อยบาทต่อคืน อะคุณลุงก็บอกตอนที่เจอเนี่ยก็ไม่ตรงปกหรอกหน้าก็ไม่เหมือนกับที่เห็นใน Facebook หครับอา นั่น โอ้ ใน รูปโอเค รอกค่ะ อ่าแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะก็ไหนๆก็มาแล้วนะคะ

ไปก็เดินทางไปหลายจังหวัด ตอนไปทำงานอยู่มุกดาหารนัดเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่อำเภอนางรอง แล้วก็จองรีสอร์ทเอาไว้แห่งหนึ่งก็เข้าไปเปิดห้องรอ พอเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้นายหมานบอกว่าตกใจ เพราะว่าไม่ตรงปก เพราะเขาคุยกันทาง Facebook จะหน้าตาจะอีกแบบหนึ่งแ ต่ตนเองเนี่ยเป็นคนขี้เกรงใจ เห็นใจ ว่าอะเธอมาแล้ว ครับ ครับอ๋อ แล้วค่าจ้างก็ไม่แพง ห้าร้อย บาทต่อคืนก็เลยนั่งดื่มสุรากัน
ผู้หญิงคนนี้ก็ดูแลปฏิบัติดีนวดตัวให้ให้ผ่อนคลายด้วยก็ใจดีอยากกินอะไรก็สั่งให้นะคะหลังจากนั้นลุงบอกภาพก็ตัดไปเฉยเลยค่ะรู้สึกตัวอีกทีนึงตอนตีห้าผู้หญิงคนนี้ไม่อยู่แล้วค่ะ แต่ก็ให้เขาหมดอะ

ในช่วงเวลาที่คุณลุงภาพตัดไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
รปภเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ บอกว่า เขาเห็นว่ามีคนมารับผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่สี่ทุ่มนะคะ เออเป็นยังไง
ซึ่งลุงเนี่ยเชื่อว่าน่าจะหลับไปไม่รู้สึกตัวตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ
แล้วคาดว่าแก๊งมิจฉาชีพทำงานกันเป็นขบวนการ
เพราะว่ามีคนคอยรับคอยส่งก็อยากจะให้ตำรวจเร่งตามตัวมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะว่าเดี๋ยวไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกนะแล้วก็บุรีรัมย์ก็เป็นเมืองท่อง เที่ยวด้วยนะคะ นี่ค่ะโอ้โห อืม แหม
โทรไปไม่รับสายเลยนะคะ
ลุงหมานไม่หมานซะแล้วเจอเรื่องนี้เข้าไป นะครับ